วันนี้ฟุตบอลเต็มอิ่มนะครับเพราะว่าแน่นอนเราเป็นตัวแทนของอาเซียนที่ผ่านเข้ามาถึงรอบน็อกเอาท์ได้แฟนๆในอาเซียนก็มีการโพสต์แสดงความยินดีกับทีมชาติไทยครับ
คอมเมนต์ของแฟนบอลทั้งไทยแล้วก็อาเซียนนะครับส่วนมากจะเน้นไปในการแสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยที่เล่นอย่างยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมโดดเด่นนะครับก็อยากให้ทีมชาติเวียดนามมีผลงานที่ดี
แล้วก็เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายให้ได้เช่นเดียวกันแล้วก็แอบหวังนะครับ
อยากให้พบกันในรอบต่อต่อไปนะครับคือเกมการแข่งขันในตอนนี้
แนวโน้มของเวียดนามถ้าใจสู้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกัน
ธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนบอล
แสดงความชื่นชมว่าเป็นผู้เล่นที่มีความขยันทุ่มเทวิ่งได้ตลอดทั้งเกม
ซึ่งโดยเฉพาะแฟนบอลเพื่อนบ้านย่านอาเซียนก็มองว่า

บางคนก็ออกมาแซวเกทับทีมชาติอินเดีย
แล้วก็ส่งรูปใต้คอมเมนต์เป็นรูปอันดับตารางคะแนน
แต่ว่าส่งมาแบบกลับหัวกลับหางแบบนี้ครับ
เพื่อเป็นการแซวแฟนบอลทีมชาติอินเดียกลับด้วยครับ